ปูอัด ปูอัดจะไปส่งอยู่แต่ทีเนี้ย อ่า
พอประสบอุบัติเหตุปุ๊บรถกู้ชีพก็มา
เจ้าหน้าที่ก็มา ช่วยไม่ช่วยฮะไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ ค่ะ

เดินหน้าไป เฮ้ยโตกินมั้ยเนี่ย กิน ไปไปเลยไหมแพ็คนึงกี่แพ็ค
ไปเลยไหม พี่อยู่ในรถไป ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยพี่

ถุงทางขวานั่นน่ะ ค่อยหยิบไป
ค่อยหยิบไปเป็นถุงปูอัดคุณผู้ชม
แล้วประโยคที่คุยกันอะแบบกินไหมกินเอาเอาอีก

และนี่คือไลฟ์ของกู้ชีพนะ

คือปกติเขาจะไลฟ์ตอนเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว
แต่นี่กลายเป็นหลักฐานมัดเลยอะ
แล้วตรงนี้คือหน้าปั๊มน้ำมันริมถนนบางนาตราดขาว
ออกช่วงกิโลเมตรที่หกสมุทรปราการครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

แล้วหลังเกิดเหตุพลเมืองดีเนี่ยเอาคลิปนี้ไปแจ้งต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่กู้ชีพครับ
แล้วยังไม่มีการดำเนินการใดๆพอทวงถามปุ๊บต้นสังกัดบอกอะไรรู้ไหม
ว่าไง ฮะ อ๋อเรื่องเล็กน้อย ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุครับ
นายสารวุฒิอนุสรคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ประสบอุบัติเหตุคนนี้
คนนี้เขาเล่าให้ฟังนะวันนั้นผมมาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งสินค้าแถวบางพลี
พอถึงที่เกิดเหตุผมขี่ไปเฉียวชนกับแท็กซี่
ตรงไหนหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ให้การช่วยเหลือใดครับ
แล้วพอตัวคุณสารวุฒิได้เห็นคลิป
ภายหลังเนี่ยนะโอ้โหรู้สึกแย่
แล้วฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ทรัพย์สินเนี่ยต้องระวังดีๆไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดแบบนี้ครับ
มีคันแรกมาถึงเขาก็เดินมาถามแป๊บนึง

เดินเดินมาถามพี่แล้วก็ถ่ายคลิป
เดินมาถามว่าเจ็บตรงไหนแล้วมาถ่ายคลิป
แล้วเขาเดินออกไปแค่นั้นแหละพี่
ผมเห็นแค่นั้นแล้วก็มีอีกคันมา
เขาก็เข้ามาถามครับรู้สึกแย่ครับพี่
กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุ
แทนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยเราอย่างนี้
เขาเดินมาดูแล้วก็เดินไปเห็นของเรา

ก็รู้สึกแย่ครับแต่ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่
หน้ายังไม่ได้เป็นหมดทุกคนครับพี่
เขาก็ย้ำนะ เจ้าหน้าที่คงไม่ได้เป็นแบบนี้หนุ่ม วัน นั้นเนี่ย
หมดทุกคนหรอก กู้ชีพหรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ช่วยก็ไม่ช่วยแล้วขโมยของเข้าไปอีก
นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วครับ
นายนัทธพงศ์แตงสุวรรณเนี่ยบอกว่า
พอไปดูประวัติกู้ชีพคนที่ก่อเหตุคุณผู้ชม
คนที่หยิบไอ้ถุงปูอัดไปนะประวัติไม่ดีด้วยนะ

กระทั่งครั้งนี้โอ้โหมันโป๊ะเช๊ะสักขนาดนี้
นี่วางอยู่ตรงที่นั่งคนขับเลย
เดี๋ยวนายกเทศเนี่ยจะสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ
คาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้แหละ
ยังไงถ้าได้ข้อสรุปก็เอาเอามามาบอกด้วยแล้วกัน
เพราะว่าเจ็บนี้รถปูอัด

เจ็บนี้รถปูอัดจริงนะครับ
พฤติกรรมของท่านเนี่ยนะฮะ